วันจันทร์ที่ผ่านมากรุงเทพฝนตกหนัก
แล้วก็จำได้ไหมมีภาพแชร์กันในโลกโซเชียล
บอกว่าคนที่ใช้รถไฟฟ้านี่โอ้โหน้ำเนี่ย

ตกลงมาเยอะเลยเป็นน้ำตกเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย

นี่แหละเป็นภาพที่เขามีการแชร์กัน
เขาก็บอกว่าชีวิตดีบนรถไฟฟ้าฝนตกน้ำรั่วจ้า
ทีนี้มีรายงานด้วยบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ย

แล้วก็สาดมาในตัวรถช่วงที่จอดรับส่งผู้โดยสาร
น้ำฝนก็เลยสาดเข้ามาในถาดรองน้ำแอร์

เปียกแชะในตัวรถไปหมดเลยอะค่ะ
โดยนายสุรพงศ์เลาหะอัญญากรรมการ
อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
บอกว่าตอนนี้ทราบถึงปัญหานี้แล้วไม่ได้นิ่งนอนใจ
กำลังเร่งสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะชี้แจงให้กับประชาชนได้ทราบต่อไป
ที่จะทำหลังคาในแต่ละสถานี
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนมันสาดเข้ามา
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดเรื่องการก่อสร้าง
เพราะว่าจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปก่อสร้างไปต่อเติมทันทีในแต่ละสถานีเนี่ย
อาจจะมีผลกับโครงสร้างเดิมที่มันอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว
แล้วถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาอีกก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ส่วนสถานีที่มีหลังคาป้องกันฝนสาดเข้าไปในตัวรถเนี่ย
ตอนนี้มีสถานีเดียวคือที่สยาม
ก็คือสถานีที่จะให้เปลี่ยนไปขึ้นรถไฟฟ้า
ที่สถานีอื่นได้สะดวกนั่นเองค่ะ